มีนัดที่ไหนเนี่ยอยากจะชวนคุณผู้ชมออกมาดูพระจันทร์เต็มดวงกันหน่อย

คุณผู้ชมเพราะว่าคือวันพระใหญ่แบบนี้เนี่ยแน่นอนพระจันทร์เต็มดวงอยู่แล้วล่ะ
เป็นพระจันทร์เต็มดวงที่ใกล้โลกมากที่สุดในรอบปีนี้ค่ะ

อยู่ห่างจากโลก สามแสนห้าหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบหก กิโลเมตร
ฟังดูเหมือนไกลแต่จริงมันก็ใกล้มากแล้วนะคะ
ถ้าเทียบกับดวงจันทร์เต็มดวงในเวลาปกติ

แล้วก็สว่างกว่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ด้วย
ชมได้ด้วยตาเปล่าตั้งแต่เวลาหกโมงสิบเอ็ดนาทีช่วงเย็นเป็นต้นไป

หาจุดที่เห็นพระจันทร์ดวงโตๆว่างๆเอาไว้ นักดาราศาสตร์เขาบอกว่าดวงจันทร์เนี่ยโคจ
โลกใน หนึ่ง เดือนจะมีระยะใกล้โลกที่สุดประมาณ สามแสนห้าหมื่นหกพันสี่ร้อย กิโลเมตร และไกลที่สุดอยู่ที่ประมาณ สี่แสนหกพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร
แต่ก็อาจจะไม่ตรงกับช่วงพระจันทร์เต็มดวงค่ะ
ซึ่งพระจันทร์เต็มดวงและใกล้โลกที่สุดในรอบปีครั้งต่อไป

ครั้งต่อไปจะเกิดขึ้น แปด เมษายนปีหน้า
ห่างโลก สามหมื่นห้าพันเจ็ด เอ่อ ขออภัย เอ่อ สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพันยี่สิบสอง กิโลเมตรค่ะ
ซึ่งสถาบันดาราศาสตร์ก็เชิญชวนประชาชนให้มาร่วมส่องพระจันทร์ดวงโตด้วยกัน
ใช้กล้องโทรทัศน์ได้หลากหลายรูปแบบที่หอดูดาวสี่แห่งของสถาบันนะคะ
มีทั้งที่เชียงใหม่โคราชฉะเชิงเซาแล้วก็สงขลาด้วย
รวมไปถึงตามโรงเรียนเครือข่ายโครงการกระจายโอกาสเรียนรู้ดาราศาสตร์ สามร้อยหกสิบ แห่งทั่วประเทศ

เหตุผลที่ทำให้เราจะเห็นดวงจันทร์ใหญ่ขนาดนี้
เพราะว่าค่ำคืนนี้มันจะเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าดาวเคราะห์ชุมนุม

ทำให้เราจะมองเห็นดวงจันทร์กลมโตสว่างสดใสมากกว่าทุกคืน